โซเชียลกันหน่อยดีกว่าบอกเลยว่าข่าวนี้โซเชียลช่วยชีวิตของจริงเลยค่ะ
ผู้ชายคนนึงค่ะเขาตื่นตั้งแต่ตีห้าเป็นประจำเลยแล้วเขาจะมีการไลฟ์ติ๊กตรงติ๊กต๊อก
บริจาคอาหารหมาต่างดูแลน้องหมาน้องแมวคนดูก็เยอะเลยค่ะ
แล้วจู่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเขาล้มวูบเป็นลมลงไปในชามข้าวหมาค่ะ
ตกใจมากคุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วนะคะ

ใจบุญค่ะเขาตั้งกล้องไลฟ์สดขณะกำลังตักอาหารใส่ชามข้าวหมา
ทันใดนั้นเองนะคะจู่ผู้ชายในคลิปมีอาการคล้ายปวดหัว
แล้วก็ชักกระตุกล้มฟุบวูบลงไปในชามข้าวหมาแล้วก็ชักเกร็งแบบนี้คุณผู้ชม
หลังจากนั้นเขาแน่นิ่งไปสักระยะหนึ่งค่ะท่ามกลางความตื่นตกใจเวลาไลฟ์เนี่ยมันมีคนดูใช่ไหมคุณ
คนก็พยายามจะหาวิธีการช่วยเหลือเนี่ยดิ้นชักดิ้นชักงอชักดิ้นชักงอ
คือชายใจบุญคนนี้เขาเคยโพสต์เบอร์โทรศัพท์เอาไว้กลางโซเชียลของเขาค่ะคุณผู้ ชมนะอ๋อค่ะ
ก็มีคนที่ติดตามดูอยู่สดตอนนั้นจะช่วยเขายังไงดีจะช่วยเขายังไงดี
สุดท้ายกดโทรหาค่ะ

ของจริงคุณผู้ชมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังลั่นนั่นไหม
นั่นคือเป็นสายจากคนที่ดูเขากำลังไลฟ์สดอยู่
ก็เลยโทรเข้าไปกะว่าเขาอยู่ตรงไหนยังไงจะให้ความช่วยเหลือค่ะ

ชายในคลิปนะคะค่อยรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา
ท่ามกลางความโล่งใจของบรรดาชาวเน็ตคุณผู้ชม
ผู้ชายในคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณมินค่ะอายุยี่สิบแปดปี
ทำอาหารเอาไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรจัดที่เลี้ยงไว้ในบ้านแล้วก็ระแวกบ้าน
แต่ระหว่างไลฟ์อยู่ในวันนั้นเขาบอกปวดหัว
จี๊ดเลยนะคะแล้วก็ปวดขึ้นมาเรื่อยไม่ทราบสาเหตุ
ภาพก็มองไม่ชัดแล้วก็เหมือนกล้องไม่โฟกัส
หลังจากนั้นตามภาพเลยค่ะวูบหมดสติไป
รู้ตัวอีกทีนานนะคุณสิบหกนาทีค่ะ
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยเหมือนภาพตัดไปเลยช่วงหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุเขาไปหาหมอให้คุณหมอรักษาตัวในโรงพยาบาลสองวัน
คุณหมอวินิจฉัยว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นโรคลมชัก
เป็นอาการผิดปกติทางประสาทค่ะ
โดยที่ผ่านมานี้นะคะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
อาจจะเกิดจากการทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอหรือไม่
ถ้าไม่มีสายโทรศัพท์ที่กริ้งเข้ามาดังลั่นวันนั้นคุณ
ไม่อยากจะคิดว่าจะเป็นยังไง
เขาบอกเลยว่าถ้าไม่มีสายวันนั้นเนี่ยผมคงหลับแล้วก็ไหลตายไปแล้ว
อยากจะขอบคุณโทรศัพท์สายนั้นมากที่สุดที่ช่วยชีวิตเขา
หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องไลฟ์ตั้งแต่เช้า
ไลฟ์ติ๊กตรงติ๊กต๊อกจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไลฟ์ทำไม
เขาบอกว่าเขาต้องการหาเงินเพื่อนำมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจรจัดนี่แหละค่ะ
คือทุกครั้งที่เขาไลฟ์เนี่ยจะมีคนใจบุญ
ถ้าเกิดว่าใครติดตามติ๊กต๊อกเนี่ยเราสามารถส่งของขวัญให้กันได้
เช่นแบบกดดาวให้กดหัวใจให้มันจะเป็นมูลค่าที่แปลเป็นเงินได้
นำไปแลกเป็นเงินนำมาซื้ออาหารให้กับน้องหมาน้องแมวแบบนี้ค่ะ
ก็เขาบอกว่านี่แหละพลังโซเชียลถ้าใช้ไปในทิศทางที่ดี
มันก็จะเจอเหตุการณ์ดีแบบนี้เห็นน้ำใจผ่านโซเชียลกันแบบนี้
แล้วก็ที่สำคัญพอดูแบบนี้แล้วเราต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพตัวเองเหมือนกันนะ
บางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องสุขภาพไกลตัวนานทีตรวจก็ได้
ยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นอะไรไม่ได้นะคะ

ใช่นี่ดีนะเขายังกลับมาปลอดภัยได้นะคะ นะครับ